มะพร้าวหลายทลายแล้วขวดนี้ก็มีเยอะแยะเลยด้วย
นี่ต้องขวดใหญ่อย่างนี้ใสวัยรุ่นชอบ
บอกว่าไม่ธรรมดานะสำหรับส่วนนี้แต่ก่อนอื่นคุยกับท่านนี้ก่อน
ท่านไทยลุงทิพย์สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงรับ
ลุงทิพย์ดูแลสวนมะพร้าวลุงบุญเลิศ ใช่ คุณลุงบุญเลิศเนี่ยก็คือคุณพ่อผม
ต้องเรียกว่าคุณเตี่ยเพราะว่าคำว่าเตี่ยเนี่ยถือว่ายาวนาน
แล้วก็สวนเราสวนอายุร้อยปีแล้ว ใช่ จะร้อยปีเฮ้ย สวนนี้เป็นร้อยปี เลยเหรอ
จากตัวต้นมะพร้าวอ่อนเนี่ยหรือว่าน้ำมะพร้าวอ่อนวันนี้เนี่ย
ต้องบอกเลยว่าห้าสิบสี่ขวบแล้ว ห้าสิบสี่ขวบ
เป็นรุ่นคุณลุงคุณ ป้า เห็นว่าเป็นสวนมะพร้าวออร์แกนิกด้วย ใช่ ถูกต้อง
ใช่ครับ เป็นระบบออร์แกนิกยั่งยืน หมายความว่าเราดูแลเรื่องออร์แกนิกตั้งแต่น้ำ
ปลาแล้วก็พื้นดิน ส่วนพื้นฟ้าเนี่ยก็คือเรื่องเคมีเราตัดออกด้วยการทำ
เขาเรียกว่าแดนกันชนทั้งหลาย เพื่อไม่ให้เคมีจากอากาศเนี่ยเข้ามาได้ต่ำสุด
ผลผลิตของเราสบายใจได้ทานไปไร้สารเคมีแน่นอน ครับผม ใช่แน่นอนครับ
แล้วก็ไม่ใช้สารกันบูดด้วย ไม่ใช้ครับเพราะว่าตัวมะพร้าวที่ดี
ที่มีแร่ธาตุดีแล้วเนี่ยมันจะดูแลตัวมันเองได้
เขาเน้นเรื่องการแช่เย็นเรื่องการบรรจุภัณฑ์แล้วก็การขนส่งที่มีมาตรฐาน
ถูกต้อง อืม อืม ถึงมือคุณผู้ชมถึงมือลูกค้าสดใหม่แน่นอนเหมือน เด็ดชับออกมาจากสวนเลยทีเดียวเชียว
ว้าวอุ้ยเนื้อมะพร้าวขาวๆเลยอะ อ่าสังเกตไหม ยังไงครับ
กลิ่นหอมถึงผู้ดูเลย หอมนำ หวานตามชิมชิม โอ้โห เออแต่กลิ่นหอมจริง
โอ้โหคุณชนะเอาเก็บไว้ผมบ้างเก็บไว้ผมคุณไปหายที่ไหนมา
เดี๋ยวผมผมให้อีกลูกแล้วกันเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมได้นะ ให้หนูเถอะค่ะ
ไอ้ที่สาชิมมั่ง ไหนคุณเล่าสิคุณ ชนะคุณดูดทีเดียวหมด เนี่ยมัน ยังไง หนึ่งหนึ่ง สองโอ้โหเฮ้ย มันอร่อย
มันหอมมันหวานรสชาติดีเหมาะแล้วสมแล้วที่เป็นมะพร้าวออร์แกนิก
และเห็นคุณลุงท่านบอกว่าต้นนี้เนี่ยนะมะพร้าวเนี่ยเห็นบอกว่าอายุอนามันเท่าไหร่นะห้าสิบ
ห้าสิบสี่ปี งั้นขอถามนิดนึงระหว่างที่คุณชิสากำลัง หอมอะ

ต้นมะพร้าวที่มันอายุเยอะเนี่ยมันจะให้ผลผลิตที่ดีแบบนี้เหรอ
ผมมองว่ามะพร้าวต้นสูงเรียกว่าปืนยาวมะพร้าวต้นเตี้ยเรียกว่าปืนสั้น
ผมใช้ปืนยาวเพราะยิงได้ไกล
หมายความว่าระบบลำเลียงน้ำแร่ธาตุทั้งหลายมันจะมาอยู่ในนี้หมด
ไม่น่าเราจะได้รสชาติแล้วก็ความหอมแบบเต็มที่เลย อร่อย

ได้คุยกับลุงทิพย์แล้วอิ่มอกอิ่มใจขอบคุณคุณลุงทิพย์ ครับผม
ปฐมแต่ คราวนี้นอกจากมะพร้าวที่เป็นลูกเป็นขวดแบบนี้โอเค

โอ้กำลัง ฉับฉับฉับเล้ ยคุณ ชิสาเห็นไหม มาแล้วมาแลว
นี่กำลังถอดเสื้อมะพร้าวเลยนะ

นี่ไม่ใช่เซียนแป๊ะโรงสีนะ
ไม่ใช่เซียนหรอกครับแต่ทำมามะพร้าวมาประมาณ
สิบปี โอ้โห ไม่เรียกเซียนแล้วจะเรียกอะไรแล้วคะ
นี่ลักษณะของมะพร้าวถอดเสื้อเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม
ถามหน่อย เซียนแป๊ะเซียนแป๊ะ ครับ
ใช้เวลาปอกจนกว่าจะมาเป็นอีแบบนี้เนี่ย
ใช้เวลานานแค่ไหนครับเนี่ย
ประมาณไม่ถึงสองนาทีครับ

บับบับเขาให้เนี่ยไวมากเลยนะ
แล้ววันหนึ่งทำได้กี่ลูกครับ

วันหนึ่งแกะอย่างนี้ได้สามร้อยลูกอะ
ครับ แล้วคล่องแคล่วมากๆเลยค่ะ

แล้วเวลาเราขายเราก็ใส่บรรจุภัณฑ์ลักษณะแบบนี้

น่ากินน่าทานนะคะคือสะดวกมาก
แล้วบางคนเขาไม่สะดวกที่จะ ต้องมานั่งแกะเอาเอง ทานได้เลยครับ
เอาแบบนี้เลย แล้วแบบจิ้มหลอดลงไปง่ายมากเลยอะ

โอ้โห ท่าทางจะหิวจัดคุณชนะ

แล้วถ้าหากว่าอยากซื้อหาทานมะพร้าวถอดเสื้อนี้
ค่ะเราจะไปหาซื้อที่ไหน ได้ ไป ขายที่ไหนบอกหน่อย

ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง หก หก หก หก แล้วก็ห้าครับ
ขึ้นไว้ให้แล้วนะลองโทรไปสอบถาม

นี่ก็จะเป็นของดีนครปฐมอีกที่หนึ่ง

เห็นถึงความสามารถของเซียนแป๊ะแล้ว

นี่ ลูกค้ามารออยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ
นี่ลูกค้าจริงนะเนี่ยมารอซื้อ

สองถ้วยอะ เดี๋ยวรอสักครู่จัด ให้นะคะเดี๋ยว จัดให้เดี๋ยวรอแป๊บนะ